สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
อย่างต่อเนื่องเลยนะครับในจับตาเตือนภัยกับผม
คุปตนันพิสิทธิ์มหันหลังจากที่ฝนหยุดมาได้
วันสองวันครับสิ่งหนึ่งที่เข้ามาแทนที่และหลายคนบ่น
กันอย่างหนักหน่วงเหลือเกินก็คือเรื่องของอากาศที่ร้อนจัดนะครับทำไมแดดมันถึงร้อน
ทำไมอากาศถึงร้อนแบบนี้ค่ำคืนนี้มาหาคำตอบกันหน่อยนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับที่ร้อนแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
เมืองไทยของเรานั้นเกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ก็คือดวงอาทิตย์มาตั้งฉากอยู่เหนือหัวเมืองไทยของเรานั่นเองนะครับ
โดยคราวนี้จะตั้งฉากตั้งแต่บริเวณทางตอนบน
แล้วก็ค่อยไล่ไปบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดวงอาทิตย์นั้นได้ไปตั้งฉากที่บริเวณจังหวัดเชียงรายนะครับ
สังเกตว่าถ้าหากดูจากตารางจะค่อยเลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง
วันที่สิบหกครับจะไปตั้งฉากที่กรุงเทพมหานครนะครับ
นั่นก็หมายความว่าเดือนสองเดือนนี้
บริเวณไหนที่มีท้องฟ้าปลอดโปร่งเนี่ยนะครับ
อาจจะต้องเจอกับอากาศที่ร้อนแรงร้อนและอุหน่อยยังไงก็
ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเจอทั้งฝนเจอทั้งแดดแบบนี้
จากเรื่องของดวงอาทิตย์ที่มาตั้งฉากแล้วเนี่ยนะครับ
หากเรามาดูปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าตอนนี้เองครับถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมก็จะพบว่า
เมืองไทยของเราครับกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ
ปลอดโปร่งแบบนี้เพราะว่าตอนนี้ครับ
กลุ่มก้อนเมฆทั้งกลุ่มเมฆธรรมดากลุ่มเมฆฝนนั้นถูกดูดเข้าไป
รวมกันอยู่ที่บริเวณแถวไต้หวันนะครับ
เพราะว่าจุดนี้เองมีการก่อตัวของพายุสองลูก
ลูกหนึ่งสลายตัวกลายเป็นดีเปรชั่นนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าหลังจากนี้ก็จะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในที่สุด

ลูกนี้ตอนนี้ได้กลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นแล้วนะครับ
การว่าในช่วงวันที่เจ็ดที่แปดมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ญี่ปุ่น
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณในกล่าวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
และที่สำคัญช่วงนี้ใครที่จะไปไทเปไปไต้หวันนะครับ
อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเหมือนเมืองไทยของเราครับ
อาจจะมีเรื่องของภัยพิบัตรตามมาเกิดขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
ในขณะที่สถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราครับถ้าหากเราดูนะครับจากภาพรวมก็จะพบว่า
หลังจากนี้ท้องฟ้าเมืองไทยค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งนะครับ
จะมีตกอยู่บ้างตามแนวชายฝั่งในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ
ช่วงกลางสัปดาห์ครับคาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนอีกครั้งหนึ่ง

ยังไงใครที่อยู่บริเวณทางตอนบนก็ติดตามการพยากรณากาศนะครับ
รวมไปถึงการประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ